ของวัยรุ่นค่ะ นี่อยากเกาแสกหน้าเลยแล้ว อันนั้นปทุมธานีอันนี้ที่ไหนฮะ
อันนี้ไม่ได้บอกว่าที่ไหนแต่พฤติกรรมน่ากลัวมาก
แสกหน้าก่อนแล้วอยากจะถามว่าเอาไปทำหอกอะไรคะ
เออเอาไปทำฝาชีเหรอคะครอบกับข้าวเหรอคะ อะไรอะ
รุ่นสองคนถือมีดดาบยาวเท่านี้เลยค่ะ
ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันไปเอาไปจี้ชิงหมวกกันน็อก อืม
กลางถนนแบบนี้ค่ะ
กลางถนน แล้วน่าจะเป็นช่วงหัวค่ำคนพลุกพลาดเห็นไหมคะ
จี้เอาหมวกกันน็อก เอาหมวกกันน็อก เอาหมวกกันน็อกต้องถอดค่ะ
แต่มันก็หลายพันอยู่นะหมวกกันน็อก
ก็ไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไรนะคะแล้วเห็นไหมคะ
คนซ้อนท้ายเนี่ยถือมีดดาบนั่นน่ะที่เราเขียนว่าอาวุธนะคะ
ครับ ถือมิดดาบ ไปจี้เอาหมวกกันน็อกกลางถนน อืม
อืม พฤติกรรมของวัยรุ่นสองคนเนี่ย
คุณผู้ชมต้องบอกว่าอุกอาจมากๆนะคะ
มากแล้วกลางถนนแบบนี้รถสัญจรไปมาพลุกพลาด
แถวนั้นก็ข้างทางเห็นไหมคะป้ายืนเท้าสะเอวอยู่อะ
มามองทำอะไรกันคนก็พลุกพลาดเหมือนกันนะฮะ
ไม่ได้มีความยำเกรงเกรงกลัวกฎหมายใดเลย
ที่ผ่านมาเราจะเห็นอะไรจี้เอาหัวเข็มขัด

จากหัวเข็มขัดไปหมวกกันน็อกไง เอาเอาจากหัวเข็มขัด
เอาหัวศีรษะเลยหมวกกันน็อกเนี่ยค่ะ
เห็นไหมบล็อกอาชีวะทุกสถาบัน

ตัวมันสองคนก็มีหมวกสงสัยเอาไปทำ